ที่อุดรธานีนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเมาแล้วก็โวยวายบุกไปอารวาส
หาเรื่องพี่น้องคู่หนึ่งที่เขาอยู่ที่บ้านพักของเขา ค่ะ
มีการชกต่อยกันนะครับสุดท้ายฝั่งเจ้าของบ้านบอกว่าสู้ไม่ไหว
ก็เลยเอาขวานมาป้องกันตัวเขาอ้างนะ อ่า อืม
แต่ก็ป้องกันตัวถึงขั้นแบบฟันหัวเขาจนตายคาที่อะ ค่ะ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ เบื้องต้นผู้เสียชีวิตนี่คาดว่ามาบุกรุกบ้านเพิ่นนะครับมาบุกรุกบ้านเพิ่นทางเจ้าของบ้านก็เลย ทำการป้องกันตัวนะครับป้องกันตัว จนถึงแก่ชีวิตนะครับ วันนี้ก็ผู้ก่อเหตุก็ เจ้าของบ้านก็ไม่ได้หลบหนีไปไสนะครับ
นี่เป็นคลิปของกู้ภัยสว่างเมตตาธรรมจังหวัดอุดรธานีนะครับมาตรวจสอบเหตุนะฮะ
หลังจากมีคนแจ้งเหตุเรื่องของ
ผู้เสียชีวิตนะครับที่บ้านหลังหนึ่งนะศพอยู่หน้าบ้านนะฮะ
อยู่ที่หมู่เก้าตะบนวังทองอำเภอบ้านดุงที่อุดรธานี
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อนายสามารถพยักการอายุสามสิบสามปี
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่นะฮะสภาพศพถูกฟันด้วยของมีคม
บาดแผลเป็นที่ศีรษะด้านขวานะครับ แล้วก็มีที่ท้ายทอยด้วย
คนก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับรอมอบตัวกับตำรวจอยู่นะฮะ
สองพี่น้องนะครับซึ่งเขาก็เจ็บเหมือนกัน
คนหนึ่งชื่อสุริยันยอดลักษณ์อายุยี่สิบเก้านี่เป็นฝ่ายน้องชาย
อีกคนนึงนะฮะชื่อสุริยายอดลักษณ์อายุสามสิบสามนี่เป็นพี่ชาย
สุริยันกับสุริยานะฮะ บาดเจ็บที่มือซ้ายนะฮะ นี่
แล้วก็ มีอีกคนหนึ่งเสียชีวิตก็คือคนที่ถูกฟันเข้าศีรษะเลย
ที่กู้ภัยมาตรวจสอบก่อนนะครับ จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าผู้ตาย
คือนายสามารถเนี่ยนะฮะตอนที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้เขาเมา
เมาแล้วก็เดินผ่านหน้าบ้านของสุริยันกับสุริยา
นี่คือผู้ตายนะครับที่ชื่อสามารถ จากนั้นสามารถก็ตะโกนโวยวาย
ด่าทอเจ้าของบ้าน พี่น้องสองคนตอนนั้นกำลังนั่งกิน
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ในบ้าน นะฝั่งของสุริยัน
น้องชายก็เลยเดินออกมาหน้าบ้านเพื่อมาดูว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
ก็เจอสามารถแล้วมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง จนกระทั่งชกต่อยกัน
ตอนนั้นฝั่งของนายสุริยันเนี่ยสู้ฝั่งผู้ตายไม่ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เลยเข้าไปที่บ้านไปหยิบขวานออกมาบอกว่าเพื่อจะเอามาขู่ให้เขาออกไป
แต่มันเกิดการชุลมุนแย่งขวานกันเกิดขึ้น แล้วคนตายเนี่ยแย่งขวานไปได้แล้ว
จังหวะนั้นสุริยาเห็นน้องเนี่ยตะโกนขอความช่วยเหลือก็ออกมาช่วยแย่งขวานจากมือของสามารถ
แล้วเขาบอกเขาก็ถูกสามารถเนี่ยเอาขวานเนี่ยฟันเข้ามามือซ้ายเขายังบาดเจ็บเลย
ส่วนสุริยันพอเห็นพี่ถูกฟันก็ไปแย่งขวานคืนมา แล้วก็ฟันเข้าศีรษะนายสามารถ จนเสียชีวิต
ซึ่งทางฝั่งพี่น้องเจ้าของบ้านบอกว่าทำไปเพื่อป้องกันตัว
แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะเขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว ก็ต้องให้ตำรวจเขาสอบสวนขยายผลต่อไป
ผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับอยู่ตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังดารานะฮะ อยู่จุดเกิดเหตุนี่อยู่ ด้านข้างของอ่าด้านข้างบ้านนี่นะฮะ คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ได้เจอกับแม่ของผู้ก่อเหตุนะฮะสองพี่น้อง เขาก็พาเดินดูนะเกี่ยวกับพื้นที่จุดต่าง
มันจะเป็นจุดข้างบ้านนะฮะร่องรอยคราบเลือดก็ยังมีอยู่
แม่ของคนก่อเหตุบอกว่า นายสามารถผู้ตายเนี่ยมาหาเรื่องลูกชายก่อนเข้ามาถึงในบ้านด้วยซ้ำ
ตอนนั้นนั่งกินข้าวกันอยู่ สาเหตุเกิด จาก คน ตาย ไปแย่ง โทรศัพท์ ลูกของ ตัวเอง มา อัน ผู้ ผู้ผู้ผู้ ตายนี่ว่าจั่งซี้เอา โทรศัพท์มาลูกน้องว่า
แล้วไม่ยอมคืนให้ พร้อมกับตะโกนบอกว่าจะเอาอะไร ก็ออกมาตีกันสิอ่านี่นะฮะ
แม่บอกว่าไปแย่งโทรศัพท์ลูกของเขามานะฮะจากนั้นก็เลยมีเรื่องชกต่อยกันเกิดขึ้น
ซึ่งตอนนั้นแม่บอกแม่ก็พยายามร้องห้ามแล้วนะครับ
แต่คู่กรณีทั้งสองฝั่งก็คือลูกของแม่กับทางฝั่งของนายสามารถ
ไม่ฟังกันเลยไม่ยอมหยุดกันด้วยจนลูกชายคนโตออกมาจากบ้าน
พยายามจะมาห้ามอีกแต่มันก็มีเรื่องเกิดขึ้น
ก็คือแย่งขวานกันไปแย่งขวานกันมาแล้วก็เอามาจามหัวกันเสียชีวิตไปเลยนะฮะ
เลยว่าจังซี่เว้ากันนี่ล่ะ มันเอามาเอาโทรศัพท์ลูกชายเข้าไปแม่นบ่ ลูกชายเขาจะเอาโทรศัพท์คืน แม่ แม่นสาเหตุ โตคนตายเนี่ยมันเป็นคนหาเรื่องไผไปทั่วอยู่บ่แม่ แม่น
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับตำรวจคุมตัว
ออกมาจากห้องคุมตัวผู้ต้องหาของโรงพักนะฮะ
คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยได้สอบถามเขานะครับ เขาก็เอา
ขวานมาให้ดูด้วยเป็นขวานที่ใช้ก่อเหตุเมื่อคืนนี้ นี่ฮะนี่คือ
สุริยันนะฮะฝั่งน้องชาย บอกถูกแย่งขวานไปก่อนแล้วก็ สุริยาพี่ชาย
ก็ถูกฟันเข้ามือเขาเลยมาแย่งขวานได้เขาเลยฟันกลับไป
เขาบอกขวานนี่เป็นขวานเหล็กยาวสี่สิบเซนติเมตร ค่อนข้างคม นี่
เจ้าหน้าที่เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะฮะอยู่ในถุง ยังมีคราบเลือด
ติดอยู่เลย ก็ต้องไปชนะสูตรไปตรวจสอบกันต่อตรวจพิสูจน์
เรื่องของพยานหลักฐานว่ามีคราบเลือดของใครอยู่บ้าง ผู้
ต้องหานะฮะคือนาย สุริยันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ บอกกับเราว่าฝั่ง
ของนายสามารถผู้ตายบุกมาที่บ้านมาทำร้ายเขาก่อนเขาก็
เลยไปหยิบขวานมาจากในบ้าน ทีแรกเนี่ยตั้งใจว่า จะเอา
มาฟันแต่ก็ไม่กล้าฟันนะ ก็เลยถูกผู้ตายแย่งขวานไปก่อน
แล้วพี่ชายเข้ามาช่วยพยายามจะห้ามแต่โดนขวานฟันใส่ก่อน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสุริยันบอกตัวเขาก็ไม่ได้ตั้งใจ
ที่จะทำให้นายสามารถเนี่ยเสียชีวิต นะเป็นเรื่องของความโกรธ ที่ถูกด่าทอถูกบุกมาทำร้ายถึงในบ้านแล้วพี่ก็ถูกทำร้ายก็เลยเอาขวานเนี่ยแย่งกลับมาแล้วก็ฟันใส่
ครับ เขาก็เลยฟันมาเที่ยหนึ่งครับ มีพี่ชายเอามือมารัดไว้ ถูกโดนมือพี่ชายนี่แหละครับ ครับ อืม อืมถึงมืออ้ายครับพ่อ อ่ายังไงต่อ ครับ ผมก็เลยแย่งคืนครับ
เราได้คุยกับสุริยาฝ่ายพี่ชายด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาบอกเขาก็บาดเจ็บนะฮะถูกขวานฟันที่มือซ้ายนะฮะ
เขาบอกความจริงเขาเป็นเพื่อนกับคนตายนะฮะ นี่ฮะ

แกเข้ามาหาเรื่องครับผม กินเมาเหล้ามากครับโวยวาย
ปกติเพิ่นโวยวายจังซี่ซุเทื่ออยู่บ่

ไปไสแกก็โวยวายแบบนี้แหละครับแม่นครับเป็นหมู่กัน

ด้วยนิสัยเขาสิเป็นคนจั่งใดผู้ตาย เป็น
คนนิสัยบ่ดีไหมครับ
อันนี้ฝั่งที่ พี่น้องสองคนนี้เขากล่าวอ้างมานะฮะท่านผู้ชมครับ
ส่วนที่บ้านของนายสามารถผู้ตาย
ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
วันนี้ญาติรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัด
นะฮะ คือตามความเชื่อทางศาสนาเนี่ยจะยังไม่จัดงานนะครับ
ของคนในพื้นที่นะฮะ ก็จะเก็บเอาไว้ที่วัด สองถึงสาม ปี
หลังจากนั้นถึงจะนำศพออกมาทำพิธีนะครับ
วันนี้ก็มีคนมาแสดงความอาลัยกัน แม่ของผู้ตายบอกว่าตกใจมาก
ที่ลูกชายเนี่ยถูกทำร้ายถึงเสียชีวิต ฝั่งผู้ก่อเหตุความจริงก็เป็นเพื่อนบ้านกันไปมาหาสู่กันเป็นประจำ
แต่เมื่อลูกชายของแม่ไปทำร้ายเขาก่อนจริง แม่ก็เข้าใจ นะ
ก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามขบวนการของกฎหมาย ก็คน เล่นคนกินนี่ล่ะ ได้เห็นหน้าเขาแล้วบ่แม่ ได้เห็นหน้าคนเฮ็ดพลุมาบ่ เห็นมันมันก็มาเฮียนตลอดมาอยู่บ้านตลอดแหมมาเล่นนำแล้วก็ ผู้นี้ก็ไปบางก็มา
ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปนะครับ ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลอุ